คุณผู้ชมพูดถึงเรื่องการทำบุญค่ะมาคนนี้เลยนะคะตลกชื่อดังค่ะ
พี่บอลเชิญยิ้มเป็นอีกคนเนี่ยชอบทำบุญมากเลย
เมื่อวานวันพระใหญ่นะคะเลยชวนภรรยาแล้วก็เพื่อนสนิทนะคะ
ไปทำบุญนะคะแล้วก็ทำบุญระลึกถึงนาคอมด้วยนะคะ
ถือว่าเป็นโอกาสวันพระใหญ่คุณผู้ชมวันวิสาขบูชานะคะ
เมื่อวานนี้ค่ะตามภาพที่เห็นเลยคุณผู้ชม
พี่บอลเชิญยิ้มนะคะคุณยูริภรรยาสินแสเป็นหนึ่งนะคะ
รวมไปถึงพี่น้องคนสนิทเดินทางไปปล่อยชีวิตโคกระบือ
จำนวนสามตัวนะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเองค่ะ
เห็นไหมคะเขานั่งห่างกันนะกาดไม่ตกนะ
ใส่หน้ากงหน้ากากโอ้โหป้องกันเต็มที่ค่ะ
โดยหลังจากที่ทั้งหมดร่วมกันถ่ายชีวิตโคกระบือเสร็จนะคะ
ทุกคนก็ร่วมกันทำบุญนะคะแล้วก็ถวายสังขทาน
ที่วัดอินทรารามจังหวัดอายุทยานั่นเองคุณผู้ชม
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับนาคอมด้วยนะคะ
ซึ่งในพิธีนะคะก็มีการนำรูปของนครมาตั้งไว้ด้วย
แล้วก็ยังมีการวีดีโอคอหาน้าเอ๋ค่ะภรรยาของนคร
ให้ร่วมสวดมนต์ส่งบุญให้กับสามีผู้ล่วงลับไปพร้อมกันด้วยค่ะ
พี่บอลเชิญยิ้มนะคะให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราเนี่ยค่ะ
ก็โทรไปถามพี่บอลน่ะพี่บอลก็เล่าให้ฟังเลยนะคะว่า
จริงแล้วเป็นความตั้งใจนะคะที่เห็นว่าเมื่อวานนี้เป็นวันดีวันพระใหญ่
แล้วก็เลยเตรียมข้าวของนะคะมาทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับนักคอมนั่นเองค่ะ
นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยนะคะนับตั้งแต่ตัวเองรักษาตัวหายจากโควิดค่ะ
พี่บอลเล่านะคะว่านับตั้งแต่นาคอมจากไปก็ไม่เคยได้ฝันถึงเลยสักครั้งเลยนะ
ตอนทำบุญก็ระลึกถึงตลอดค่ะขอให้เขามารับส่วนบุญที่ตั้งใจทำให้นะคะ
พี่บอลบอกด้วยนะคะว่าทางวัดก็ได้ให้ความร่วมมืออย่างดีค่ะ
พอทราบว่าพี่บอลจะมานะคะก็มาทำบุญให้นคงนครเนี่ยก็เตรียมรูปให้เลย
คือทางวัดมีรูปนาคอมอยู่แล้วนะคะตามภาพที่คุณผู้ชมได้เห็นนี่แหละค่ะ
บันเทิงไทยรัฐนะคะก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญกับพี่บอลด้วยนะคะ
แต่เมานิดนึงคุณผู้ชมมันมีช่วงหนึ่งตอนที่ถ่ายโคกระบือเนี่ยแหละค่ะ
มันมีแอบเห็นตัวเลขนิดนึงนะคะเลขโคกระบือเนี่ยคุณผู้ชมอะตามภาพที่เห็นเนี่ยแหละค่ะ
ก็มีแฟนเข้าไปคอมเมนต์แบบถามถ่ายกันมากมายแล้วก็แซวนะคะตามความเชื่ออีกแล้วคุณผู้ชม
เพราะว่านับกันไปนับกันมาอุ๊ยใกล้วันที่หนึ่งอีกแล้วนะคะ
อนุโมทนากันบุญด้วยนะคะสาธุใจเรามันไม่ได้บุญอย่างเดียวแล้วนะตอนนี้เออนะคะ ใจเรามันได้ด้วยตอนนี้